อยู่ดีมีนะชายหญิงเขาขี่รถซ้อนสามกันมาสั่งเลยนะคุณ
ไก่ย่างสักยี่สิบไม้หน่อยเจ๊เอาส้มตำด้วยเอาลาบด้วย
เอาข้าวเหนียวอีกห้าห่อเบ็ดเสร็จไปเลยค่ะ
ไม่ได้จ่ายแถมยังมาหลอกเขาอีกนะเดี๋ยวโอนเงินให้ร้านนู้น
เจ๊ไปเอาตังค์จากร้านขายของชำแล้วกันนะ
เดี๋ยวดูพฤติการผ่านกล้องวงจรปิดค่ะ
อ้าวแล้วไหนอะ อ้าว เจ๊ที่บอกให้เราเอาอะไร ถามก่อนเจ๊เจ๊ เจ๊
เจ๊ โอนไปแล้วจ้ะสี่ร้อย ไอ้เจ๊ สี่ร้อยบาท ไม่เข้ามาเหรอเฮ้ยเงินไม่เข้าเห็นป่ะ
โอ้โหเนี่ยตอนที่แม่ค้าส้มตำเสื้อเขียวกำลังตะโกนเรียกเจ๊สี่เจ๊สี่
เงินเข้าหรือยังสี่ร้อยสี่ร้อยปรากฏกลุ่มผู้ก่อเหตุมันไม่รอ
ไปแล้ว ไปแล้วบึงไปแล้วพร้อมกับส้มตำไก่ย่างเลย
เอาไปฟรีเลย โอ้โหก็อาศัยจังหวะทีเผลอแล้วสั่งไปอย่างเยอะเลยนะคุณบุ๊ค
นี่กะเลี้ยงทั้งหมู่บ้านไหมเนี่ย แม่ค้าส้มตำเนี่ยร้องไห้น้ำตาตกเลย
ไม่ร้องได้ยังไงตั้งหลายร้อยบาทนะคะกว่าจะขายได้
และคิดดูนะในวันนั้นฝนตกความที่นะฝนก็ตกอีก

แต่จริงอะเจ๊คนขายส้มตำอะ
เขาก็ไม่ได้รับโอนเงินอยู่แล้วนะคุณ
คือไปอ้างกับเขาไงกลุ่มผู้ก่อเหตุมา
กันสามคนขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มา ร้านนู้นได้ไหม
เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นชายหนึ่งหญิงสองนะคะ
คะซ้อนสามกันมาเลยที่บริเวณปากซอยแจ้ง
วัฒนาปากเกร็ดห้าที่นนทบุรี
มาถึงก็สั่งเลยค่ะทั้งส้มตำทั้งไก่ทั้งข้าวเหนียวทุกอย่าง
สั่งเสร็จปรากฏบอกอ้าวไม่มีเงินสดเดี๋ยวขอโอน
แล้วพี่เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าเจ๊บอกว่าอ้าว
ไม่รับโอนเงินนะบอกนี่นี่หนูรู้จักกับร้านของชำเจ๊สี่แหละ
ที่พี่เขาตะโกนเมื่อกี้เจ๊สี่เจ๊สี่เงินเข้ายังก็เลยบอกเดี๋ยวโอนให้เจ๊สี่
แล้วให้เจ๊เนี่ยเดินไปเอาเงินสดปรากฏจังหวะแหมทำเสร็จเรียบร้อย
ก็ส่งส้มตำส่งทั้งหมดที่เขาสั่งให้ตะโกนหาเอาเจ๊สี่ยังไม่ตอบ
ร้านเจ๊สีก็คนเยอะจังหวะที่เผลอขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่มนะ ของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ใช่
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะฮะอันนี้เรียกว่าเหตุลูกค้าโอนเงินทิพย์
ใช่แล้วเนี่ยนะคะเธอเองก็ไปโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คของตัวเธอเองตามหาเนี่ย
สามคนนั้นจริงเธอบอกเธอจะไม่เอาเรื่องนะให้มาจ่ายตังค์เธอด้วยค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะไปเจอกับนางเสาติ๋มหรือว่าเจ๊เต่า
เจ๊เต่าอายุสี่สิบเก้าปีก็เป็นเจ้าของร้านส้มตำแหละ
ตะโกนเรียกเจ๊สีเมื่อสักครู่เนี่ยเล่าว่าตอนเกิดเหตุโอ้โห
สั่งไปอย่างเยอะไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำทั้งหมดสี่ร้อยบาท
อ้างว่าซื้อไปให้รอปภแล้วก็ตามที่ขวัญเล่าเลยคุณผู้ชม
โอนให้เจ๊สีร้านขายของชำแต่ปรากฏเจ๊สีบอกเฮ้ย
เงินไม่เข้านะตอนนี้เครียดนะนอนไม่หลับ
วันเกิดเหตุฝนก็ตกแล้วกว่าจะขายของได้แต่ละบาทนะ
ยืนยันจะไม่เอาเรื่องถ้าเอาเงินมาจ่ายคืนเธอค่ะ ครับ
สั่งน้ำตกน้ำตกแปดสิบใช่ป่ะแล้วก็ส้มตำถุงหนึ่ง
ข้าวเหนียวประมาณห้าห่อหกห่อลูกแล้วมีชุดไปฝากรอพอด้วย
เขาก็ลงไปข้างล่างลงไปโอนเจ๊สี่
แต่พอเราก็ยังไม่แบบแน่นอนเราก็ไม่ให้ของเขาไป
ตอนแรกเขาจะเอาของไปเราบอกไม่ได้เอาตังค์สดให้เราก่อน

ของไปป้าก็ออกมาข้างนอกอะตามในคลิปเลยลูก
แล้วเขาก็ขับรถไปเลยบอกเจ๊สี่เจ๊สี่เรียบร้อยเลยในคลิปเลยลูก
เราก็เครียดนะ กำไรก็ไม่ได้เยอะ
เราก็โมโหเหมือนกันนั่นแหละแต่ทำอะไรไม่ได้
ไม่รู้จะไปตามเขาที่ไหนก็อยากให้นักข่าวช่วยนั่นให้หน่อย
สงสารเลยนะพี่เต่าหรือว่าเจ๊ติ๋มของเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะจริงเจ๊เขาก็รอบครอบแล้วนะ
แล้วไปถามเจ๊สี่หน่อยไหมเจ้าของร้านขายของชำที่บอกรับโอนเงินน่ะ
เจ๊สี่บอกไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ก็ให้ข้อมูลแหละว่าลูกค้า
โอ้โหตอนนั้นน่ะเหมือนกับโชว์สลิปให้ดูแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
แล้วชักมือกลับเลยโถก็เลยแบบไม่ทันได้เช็ค
เพราะวันนั้นลูกค้าที่ร้านเขาก็เยอะเหมือนกันค่ะ